เพราะว่าเธอเนี่ยนะไม่ได้วงไม่ได้ใบ้อะไรหรอกนะคะ
เลขทะเบียนเลขบ้านเนี่ยปังเฮงทั้งนั้นเลยนะคะของจ๊ะ
รวมไปถึงการไปกราบไหว้ขอพรตามสถานที่ต่างนะคะ
ล่าสุดค่ะนำไปที่นี่เลยสารเจ้าแม่งูอาง

อย่างที่เห็นภาพนะคะพอไปไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ
ก็มีงูออกมาสองตัวโอ้โหคุณผู้ชม

พื้นที่ตรงนั้นเป็นที่อยู่ของงูจงอาง
ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีสารด้วย

แล้วถ้าเกิดว่าชะโงกหน้ามาเจอบรรดางู จงอางเนี่ยอ้อ

ฉันก็เลยรีบยกมือขึ้นสาธุ
ขอให้รวยนะคะเห็งปังนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถามจ๊ะมาถามว่าเขาไปหาเลขเด็ดหรือเปล่าหรือว่ายังไง

ซึ่งจ๊ะก็บอกว่าแล้วแต่วิจารณญาณเลยค่ะ
ไม่ได้บงไม่ได้ใบ้อะไรก็เห็นตามภาพ
งูเลื้อยออกมานั่นแหละค่ะส่วนตัวพี่แจ๊กรีนกลัวงูมากเลยนะคะ
เห็นแล้วขนลุกขนพองมากโอ๊ย